คุณผู้ชมร่วมส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับพวกเราชาวไทยรัฐทีวี
เพราะว่าเราได้รับมาสองรางวัลกับรางวัลทีวีสีขาว

รางวัลแรกเป็นทีมรายงานข่าวดีเด่นกับเหตุการณ์ สิบสาม หมูป่าติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
แล้วก็เป็นรางวัลของผู้ดำเนินรายการข่าวดีเด่นคือคุณมิ้วเขมสอนหนูขาว

โอ้โหน่าภูมิใจมากเพราะว่าต้องต้องยอมรับว่าช่วงนั้นเนี่ย
ทุกคนทั้งสถานี ทำงานหนักมาก ถูกต้อง

กับเหตุการณ์สิบสามหมูป่าน้องมิ้นก็ไปที่ถ้ำหลวง
ผมไปก่อนนะ อ่าผม ไปก่อนวันแรกพี่ก๊อฟไป ก่อน
แล้วก็จนถึงวันที่ประกาศว่าเจอสิบสามวัน
น้องมิ้นไปรับไหมต่อช่วงที่เจอแล้วแล้วก็นำตัวเอาออกมา แต่

แล้วก็มีทุกคนคือต้องบอกว่าช่วงนั้นทุกคนแทบจะกินนอนที่สตูดิโอเลยค่ะ
ก็เป็นผลงานของพวกเราชาวไทยรัฐทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพเหตุการณ์วินาทีนั้นอีกครั้งหนึ่งกับเหตุการณ์นี้ครับ
รู้สึกว่า สิบเจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยความเหน็ดเหนื่อยทั้งหมดมันหายเป็นปลิดทิ้ง
หลังจากที่วันนี้เราเจอน้องทั้งหมดของทีมหมูป่าแล้ว
เชื่อว่าข่าวเหตุการณ์แบบนี้เป็นการวางแผนที่ยากที่สุดนะครับ
แล้วก็เป็นการ ดีไซน์งานดีไซน์จุดของทีมที่ยาก
เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปตลอดเปลี่ยนทุกวัน
บางทีหนึ่งวันเนี่ยเปลี่ยนทุกชั่วโมงซึ่งเราก็พยายามที่จะ กระจายทีมข่าวของเราไปทุกจุด
เพื่อรายงานข่าวสารมาให้คุณผู้ชมหน้าจอได้ทราบ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ารางวัลที่เราได้เป็นของทีมข่าวไทยรัฐทีวีทุกคน
ตั้งแต่ผู้ประกาศข่าวที่อยู่หน้าจอผู้สื่อข่าวที่ลงไปช่างภาพ
ผู้ช่วยช่างภาพทีมโดรนทีมกราฟิกนะฮะแล้วก็ทีมงานที่อยู่ในสตูส่วนกลางทุกคนเลย
อยู่ในห้องคอนโทรสวิชเชอร์เจ้าหน้าที่ต่างที่เป็นคนทำทุกอย่าง
คือมันต้องเป็นการประสานงานกันให้ได้อย่างราบรื่นจากข้างนอก
เพื่อ เข้ามาข้างในในการที่จะส่งต่อไปหน้าจอทีวี ถูก
มันขาดฟันเฟืองตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งไม่ได้ใช่ค่ะนะฮะแม้กระทั่งช่างภาพในสตูดิโอ
หรือใครก็ตามทีทุกคนสำคัญหมดก็กลายเป็นทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ที่ได้รางวัลกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
คือ สิบสาม ชีวิตหมูป่าติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย นะครับก็คว้ามาส่วนรางวัลบุคคล ค่ะ
พี่มิ้วของเราคุณเขมสอนหนูขาวก็ได้รางวัลมาประเภทผู้ดำเนินรายการข่าวดีเด่น
ของเราคือคุณวรวัตรขุนทองบกข่าวหน้าหนึ่ง
ก็เป็นตัวแทนขึ้นไปรับรางวัลพร้อมกับตัวแทนทีมข่าวคือคุณพลอยสจี

ใช่ก็จะเห็นหน้าค่าตากันแหละพี่ขุนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่า
ก็คอยบัญชาการเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของประเด็นในการรายงาน
ทั้งคืนนะ ถูกต้องนะฮะแล้วก็แน่นอนพี่มิ้วของเราก็ไปรับรางวัลด้วย
นะฮะรางวัลนี้ก็ตื่นเต้นมากพี่บอกว่าตื่นเต้นมากกว่าการอ่านข่าวอีก

ขอบคุณรางวัลทีวีสีขาวนะคะขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
มอบรางวัลให้กับไทยรัฐนะคะทั้งในส่วนของผู้ประกาศข่าว
แล้วก็ทีมรายงานข่าวนะคะนี่เป็นการมอบรางวัลครั้งแรกด้วย
ต้องบอกเลยว่าคณะกรรมการทุกท่านที่เป็นการให้คะแนนเราเนี่ย
โอ้โหคณะกรรมการทรงคุณวุฒิกันทั้งนั้นเลยนะคะเป็นรางวัลแห่ง
ความภาคภูมิใจของพวกเราชาวไทยรัฐนะคะ ในฐานะผู้ประกาศข่าวแล้วก็ได้รับรางวัลนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทางไทยรัฐด้วยที่ให้โอกาสมิ้วได้ทำงานด้านสื่อสารมวลชน งานที่มิ้วรักนะคะ แล้วก็ทำให้มิ้วได้มีโอกาสได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ
แล้วก็น่าภาคภูมิใจนี้ค่ะแต่กว่าจะออกมาหน้าจอนะคะ
สำหรับรางวัลในส่วนของผู้ประกาศข่าวเรามีทีมงานเบื้องหลังอีกเยอะมาก
ที่เป็นส่วนสำคัญทำให้เราได้รับรางวัลนี้แล้วก็คนรู้จักเรามากขึ้น
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายด้วย
เรื่องของการรายงานข่าวหมูป่าเนี่ยต้องให้พี่ขุนแหละได้เป็นคนพูดนะคะ
ก็ทุ่มเททั้งแรงกายแล้วก็แรงใจในการปฏิบัติภารกิจนี้
ข่าวสิบสามหมูป่าเนี่ยเป็นข่าวที่ทำค่อนข้างยากเพราะว่ามีความละเอียดอ่อนเยอะครับ
ซึ่งต้องยึดหลักจริยธรรมจัญญาบันแล้วก็จัญญาวิชาชีพของสื่อมวลชน
ในการนำเสนอข่าวซึ่งรางวัลนี้ก็ปรากฏแล้วครับว่าเราทำได้

ทุกคนจับตามองไปทุกวินาทีจริง

เราไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นเลยแล้วมันก็ไม่เกิดกับทีมข่าวของเรานะครับ
สำหรับเรื่องของรางวัลทีวีสีขาวของมูลนิธิจำนงรังสิกุลผู้จัดการประกวดก็มีการคัดเลือก
การโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ก็จัดขึ้นเป็นปีแรกนะครับ
ปีแรกเราก็คว้ามาสองรางวัลเลยนะครับ
ส่วนเกณฑ์การตัดสินรางวัลทีวีสีขาวได้มีการคัดเลือกผลงานผลิตในประเทศที่ออกอากาศ
ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีดิจิทัลนะครับ
ออกอากาศระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้า
พิจารณาโดยคณะกรรมการเก้าท่านที่ล้วนมีคุณวุฒิทางวิชาการ
แล้วก็เป็นไปอย่างมาตรฐาน
ปีนี้มีหลายช่องส่งไปเข้าประกวดมากมาย
แล้วก็ได้รางวัลกันแต่ละประเภทก็
แล้วแต่ความสามารถแล้วก็เรื่องของคุณภาพในการนำเสนอรายการข่าว